สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่กุ้งจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่มาลุ้นและเป็นกำลังใจกันนะครับ
ถ้าตอบถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดเลยหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยแต่ละดอกนะครับจะมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้โบนัสทั้งสี่ตู้นะครับจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวของเราด้วยนะครับพร้อมที่จะฟังเฉลยไหมครับ

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องนักมวยครับ
ผมก็คิดว่าจะหาเงินช่วยแบ่งเบาภาระยังไงผมก็เลยแอบไปชกมวย
ไฟล์แรกผมได้ตังค์มาสามร้อยผมก็เอาให้แม่หมดเลยครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือยอดเหล็กเพชรเริ่มต้นชกมวยโดยใช้ชื่อว่าอะไร
ข้อหนึ่งครับ น้องแนทศิษย์วัดแจครับ

ถูก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อยากให้ถูกทุกข้อนะครับจะได้ลุ้นเงินล้านกันในวันนี้นะฮะ
ต้องเอาใจช่วยและเชียร์กันนะครับว่าจะสามารถทำได้ทุกข้อหรือไม่

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ถูก ถูกครับ
เหล็กเพชรเริ่มชกมวยเนี่ยครั้งแรกนะครับ
อายุสิบขวบโดยใช้ชื่อว่าน้องแน็ตสิทธิ์วัดแจ้
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อ
ครอบครัวของแม่กุ้งนะครับจากจังหวัดกาลสินได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ตอนนี้เด็กน้อยอยู่ไม่สุขแล้วนะ
จะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องตะไคร้ครับ
ในวันที่เราทุกข์ใจ หมดอะไรแต่อยากพอหนูหันมาเห็นหน้าลูก
รอยยิ้มลูกทั้งสามคนหนูก็คิดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หนูมาได้กำลังใจจากพ่อจากแม่ทำให้หนูมีแรงคิดสู้ชีวิตต่อไป
หนูจะสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูกหนูจะทำให้ดีที่สุด
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือกำตะไคร้นะฮะ
ทั้งหมดเลยก็คือหกถุงภายในเวลาสามนาที
กุ้งและคุณยายนะครับช่วยกันสองแรงแข็งขัน
เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยกันว่าแม่กุ้งทำได้หรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เรากำหนดว่าสามนาทีนะครับ
ตอนนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดก็คือ

แม่น่าเสียดายเนอะไม่ได้ช่วยกันกำตั้งแต่แรกนะฮะ

ตอนนี้ครอบครัวของแม่กุ้งนะครับจากกรสินนะครับ
ก็ยังได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

มาลุ้นกันต่อเลยจากเรื่องวัดอุดมประชาราชครับ
ทุกวันนี้สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
มีโรควูบความดัน
แต่ถึงยังไงก็ต่อสู้เพื่อลูกเพื่อหลาน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ซุ้มประตูของวัดอุดมประชาราชซุ้มนี้นะฮะ
ระบุว่าสร้างเมื่อพศใด
พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะ

ถูกครับ
ซุ้มประตูของวัดอุดมประชาราชซุ้มนี้นะฮะ
ระบุว่าสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ
ตอนนี้ถูกไปแล้วสองข้อนะครับ
ครอบครัวของแม่กุ้งจากกาลสินได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง

มาลุ้นกันครับว่าจะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือเปล่าในวันนี้นะครับ
จากเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ

ตอนนี้ผมมีอาชีพรับจ้างทาสี
งานทาสีผมก็ขึ้นนั่งร้าน ปีนป่ายตลอดทุกวัน

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
หูแมวบนที่รองรีดมีสีอะไร
สีชมพู ซึ่งเป็นคำตอบที่

เยี่ยมมาก
สีเหลืองนะฮะคือสีที่ถูกต้อง

อีกสองตู้นะครับได้กุญแจสองดอกเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ขายสองตู้

ครอบครัวของเราจะเลือกส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

แม่กุ้งครับเชิญครับ
กุญแจดอกแรกแม่กุ้งจะเลือกดอกไหนครับ
อีกหนึ่งดอกน้องเวฟจะเลือกดอกไหนลูกมองไว้ก่อน

เอาล่ะสองคนแม่ลูกนะครับจะช่วยกันขายตู้โบนัส
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาจำกัดก็คือยี่สิบวินาทีสองดอกสี่สิบวินาที

ก
โอ้

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เออ ไปเลยลูกไม่ออกไปเลย

เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าโบนัสหลังตู้ที่สองคนแม่ลูกนะครับได้

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่า

หนึ่งหมื่น

ขอให้โชคดีนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น

ได้ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะลูก
เดี๋ยวสิงหาต้องแบกกลับนะลูก

ครอบครัวแม่กุ้งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
เอาล่ะมาดูตู้ที่เหลือนะครับ
และโบนัสหลังตู้ที่สองนะครับก็คือ

โบนัสหลังตู้ที่สี่นะครับนั่นก็คือห้าพันบาท
วันนี้ครอบครัวของแม่กุ้งนะครับจากจังหวัดกาลสินนะฮะ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ว่าเงินที่เราได้จากรายการเราไปในวันนี้ครับ
จริงแล้วตั้งใจว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
จะเอาไปลงทุนซื้อผลไม้ก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้กุ้งก็คืออีกหนึ่งตัวอย่าง

เพราะฉะนั้นอยากให้กำลังใจอะไรกับเขาเชิญเลยครับ
ขอให้ทุกคนสู้สู้ไปถึงที่สุดนะคะ
อย่าท้อถอยเจออุปสรรคอะไรเราต้องยืนหยัดให้ได้
ถ้าเราท้อถอยวันไหนเราจะแพ้ทันทีเราต้องสู้

ความรักของครอบครัวนี่นะครับคุณผู้ชม
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ยากที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบ
ดังเราจะเห็นได้จากครอบครัวของแม่กุ้งนะครับ
ทำทุกอย่างเพื่อกันและกัน
โดยที่ไม่มีข้อแม้เพราะนี่คือรักแท้อย่างแท้จริงนะครับ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวนี้ไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับคุณผู้ชม
และขอบคุณแม่กุ้งขอบคุณคุณตานะลูก
ขอบคุณเด็กด้วยครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้

วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เวลาไปหางานทำไม่ได้อย่างนี้นะคะก็เดินกลับมาบ้าน
ทำยังไงดีว่าวันนี้กินอะไรกันดี
ข้ามน้ำไปเก็บผักบุ้งขาวบ้างดอกสโหน่บ้าง
ข้ามกำแพงไปเก็บกระถิ่นมั่งตำลึงมั่งดอกแคร์มั่ง
เอามาล้างล้างแล้วก็ต้มกินกัน
บรรจุข้าวเหนียวหมูทอดใส่ถุงพร้อมขายสิบสองชุด
ภายในเวลาสามนาทีครับ

จะได้โบนัสเท่าไร หนึ่งหมื่นค่ะ